ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ชาวยุโรปอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี แล้ว รู้สึกว่า ก่อนที่จะมีการแช่
ผู้ตายมันมีเสียชีวิตมาก่อน เท่าที่ฟังดูว่าเริ่มจะมีความเน่า
คนกลุ่มนี้ มีประกอบความผิดจากการสืบสวนก็คือเรื่องของ
หนังสือเดินทางปลอมถูกไหมครับ อันนั้นคือเริ่มต้น

อันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่เราจะต้องเดินขยายต่อไป
จนจะไปจบลงตรงไหนเนี่ย ว่าตามพยานหลักฐาน
มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องในแก๊งเขาหรือไม่เกี่ยวเลยก็ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นคือตำรวจไปพบคดีนี้
แล้วก็เกิดเหตุตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ปลายสัปดาห์ที่แล้วตำรวจนำกำลังไปที่อาคารพาณิชย์หลังหนึ่งค่ะ
อยู่ในพื้นที่แถวแถวซอยสุขุมวิทห้าสิบหกนะคะ
แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะมากสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ
ว่ามีการรับแจ้งว่าตำรวจโดนยิงซึ่งโดนยิงจริงนะคะ
และก็พบชายต่างชาติสามคนนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะกลุ่มนี้แหละที่ยิงตำรวจ
แล้วก่อนที่จะมาถึงสามคนนี้คือก่อนหน้านั้นตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยสืบสาวมานะคะ
จากแก๊งปลอมพาสปอร์ตแล้วที่ได้มาก่อนหน้านี้เนี่ย
ทอดมาว่าได้พาสปอร์ตมาจากคนกลุ่มไหน ก็มาจากคนกลุ่มนี้นะคะ
พอมาจากคนกลุ่มนี้เสร็จก็เลยตามไปเนี่ยแหละค่ะที่สุขุมวิทห้าสิบหกแล้วก็เกิดเหตุขึ้นค่ะ
แล้วในวันที่เกิดเหตุนอกจากจากนอกจากจะจับชายสามคนชาวต่างชาติคนนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ยังไปพบตู้เย็นหลังใหญ่ล็อกเอาไว้ค่ะล็อกเอาไว้แล้วพอตำรวจเปิดเข้าไปก็พบว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์
โดนแยกส่วนใส่ถุงดำแล้วก็แช่อยู่ในตู้เย็นหลังใหญ่ที่ว่า
เหตุการณ์ดำเนินเรื่อยมานะคะตำรวจยังไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้มากนะ
สันนิษฐานไปหลายอย่างแล้วก็ตรวจสอบรวมทั้งตรวจสอบไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะ
ว่าตกลงสัญชาติของชายสามคนนี้เนี่ยเป็นคนประเทศอะไรกันแน่
ท่านโทรมาบอกทีมงานบอกว่าออกรายการสดให้ไม่ได้
เพราะว่าได้รับแจ้งจากทีมงานของท่านว่าผู้ต้องหารับสารภาพ
เอาเท่านี้ก่อนนะคะอันนี้คือล่าสุดที่เราได้รับแจ้งมา
เดี๋ยวถ้าถ้าท่านสอบปากคำเสร็จทันเราได้เข้าสาย
แต่นักข่าวสาวของเราที่เกาะติดอยู่ที่นั่นแหละค่ะ
จะรายงานให้เราฟังก่อนนะคะคุยกับคุณ วิมลวันธรรม ภักดีนะคะ
ว่าตกลงแล้วข่าวที่ท่านบอกเราเนี่ยคอนเฟิร์มกับนักข่าวที่ไปเฝ้าด้วยหรือเปล่านะคะ

ค่ะ ตอนนี้เรื่องของคำรับสารภาพอย่างที่ท่านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ท่านบอกกันนะคะว่า
มีการรับสารภาพเนี่ยแต่ว่าท่านเดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจนครบาลพระโขนงเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
แต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยท่านก็ยังคงอยู่ภายในห้องสอบสวนนะคะ
ดูโคเตอร์เนี่ยดำเนินมาตั้งแต่เวลาประมาณสิบนาฬิกา
ถ้านับตอนนี้ไปเนี่ยก็หกถึงเจ็ดชั่วโมงแล้ว
มีการสอบถามจากทางทีมพนักงานสอบสวน
รวมไปถึงชุดสืบสวนเนี่ยนะคะที่เดินเข้าเดินออกตลอดเวลา
ภายในห้องประชุมเนี่ยค่ะยังไม่ได้ยืนยันบริการ
ให้ให้การรับสารภาพของนายปีเตอร์นะคะแต่ว่าเอ่อ
หลายคนที่เราได้สอบถามเนี่ยก็พูดคล้ายกัน
คือการให้การที่ยังคงวกไปวนมา คือก่อนหน้านี้เนี่ย
อาจจะมีลักษณะของการรับสารภาพแล้วก็มีการเปลี่ยนคำให้การอีก
ส่วนคำให้การรับสารภาพจากที่ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นนะคะ
ก็สืบกันไปนักข่าวก็ได้ข่าวกันมาแต่ทั้งหมดทั้งมวล
ข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ นายปีเตอร์แอนดรูโคลเตอร์เนี่ย
ให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นผู้หั่นศพแต่ไม่ได้เป็นคนฆ่า
และอีกไม่นานนายปีเตอร์ก็เปลี่ยนคำคำให้การรับสารภาพอีกครั้ง
โดยบอกว่าร่วมกับเพื่อนอีกสี่คนรุมทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิต
เนื่องจากมีปัญหากันเรื่องของหนี้สินนะคะ ก็มีมีการให้การในลักษณะนี้ค่ะ
แล้วก็วกไปวนมาเพราะฉะนั้นแล้วตำรวจก็เลยยังคงมีการสอบ
อบปากคำอยู่จนถึงตอนนี้แล้วก็จากที่ที่ตอนบ่ายบอกว่า
เดี๋ยวพอสอบปากคำนายปีเตอร์เรียบร้อยแล้วก็จะนำตัวไปฝากขัง
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้มีการนำตัวไปฝากขังนะคะเพราะว่านายปีเตอร์เนี่ยยังมีอาการบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากสอบปากคำก็อาจจะมีการนำตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
เพื่อที่จะพักรักษาการต่อไปอะค่ะค่ะคุณคุณวิมลวันคะ
เอาเท่าที่นักข่าวไปเฝ้าดูเนี่ยนะคะคือน่าจะเป็นไปได้ไหมที่ภายในค่ำนี้
หรือคืนนี้เนี่ยน่าจะมีความชัดเจนว่าตกลงตกลงแล้วสรุปเนี่ยจะรับสารภาพ
หรือว่าถ้ารับสารภาพเนี่ยรับสารภาพว่าทำแค่ไหน
คิดว่าคืนนี้น่าจะเสร็จไหมคะเพราะตั้งแต่สิบโมงแล้วนะคะ
คืนนี้ไม่คือด้วยความที่บอกว่าการให้การของเขาวกไปวนมา
เพราะฉะนั้นแล้วยังไม่ชัดเจนว่าจะมีความคืบหน้าจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่า
แต่ว่าหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาได้พลตำรวจโทสานิทมหาฐาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะเดินทางออกไปจากสอนอเนี่ยบอกว่าคำให้การของนายปีเตอร์
ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับรูปรูปคดีพอสมควรนะคะก็อ่า
เป็นคำให้การที่ที่น่าจะน่าจะดีกว่าครั้งแรกที่เขาปฏิเสธ
คำให้การปฏิเสธการเซ็นเอกสารต่างๆเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า
การสอบประคำนายปีเตอร์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งก็เป็นได้
เพราะว่ายังคงมีหลายส่วนนะคะที่ตำรวจยังคงมีการตั้งประเด็นในส่วนของข้อสงสัย
รวมไปถึงการแจ้งข้อกล่าวหาว่าตอนนี้นายปีเตอร์เนี่ย
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสิบข้อสิบข้อกล่าวหาด้วยกัน
แต่มีหนึ่งข้อกล่าวหาที่ตำรวจเองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
ในการที่จะแจ้งข้อกล่าวหานั่นก็คืออ่าฆ่าคนตาย ซึ่งข้อหานี้เนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานเพราะว่าเพราะว่ายังไม่มีหลักฐาน
ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะทางตำรวจก็เลยยังยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานตรงนี้ค่ะ
ค่ะคุณคุณวิมลวันคะวันนี้เนี่ยที่นักข่าวไปเฝ้าตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
ตำรวจอย่างตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยคือมีใครเข้าร่วมในการสอบปากคำบ้างคะ
ก็มีเมื่อช่วงเช้ามีทางด้านของ
แต่จริงแล้วเนี่ยการทำงานของของการคลี่คลายคดีนี้เนี่ยค่ะ
เป็นชุดสืบจากทั้งชุดสืบบกนห้าชุดสืบนครบาน
แล้วก็ชุดสืบของตำรวจนครบานพระขนง

ก็คือหลายหน่วยที่มาช่วยกันทำงานตรงนี้
ก็เลยทำให้มีการนำเอาข้อมูลต่างมาประมวลรวมกัน
รวมไปถึงตอนนี้สิ่งที่ชุดสืบสวนต้องการมากที่สุด
นั่นก็คือผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นั่นเอง
เพราะว่าจะสามารถชี้ชัดได้กับหลักฐานที่มีอยู่
เนื่องจากตอนนี้ยังไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใคร
แล้วก็ถูกไผ่ทำให้ตายค่ะ
ส่วนของนิติวิทยาศาสตร์ที่รออยู่
คือผลเนี่ยถ้าตามข่าวที่ตามกันมา

น่าจะออกวันนี้ไหมคะชัดหรือยังคะ

จากทางด้านของ แพทย์จุฬาลงกรณ์นะคะโรงพยาบาลเนี่ย
เขาได้มีการแถลงแล้วสำหรับผลชนสูตรศพ
แล้วก็มีการวิเคราะห์ชิ้นส่วนมนุษย์แช่แข็ง
เขาบอกว่ามีการผ่าออกไปทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นด้วยกัน
คนตายเป็นชาวต่างชาติที่สันนิษฐานว่าเป็นชาวฮังการีนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันนะคะแต่ว่ามีการสมมติฐานกันไปก่อน
ก็คือคาดว่าน่าจะเป็นเชื้อสายเชื้อสายฮังการีนะคะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
แล้วก็อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีซึ่งวันนี้ หมอชนสูตรบอกว่า
ศพเนี่ยถูกแช่แข็งมานานมากเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุระยะเวลาการตายได้ค่ะ
กิดจากการขาดอากาศหายใจนะคะแล้วก็มีการใช้ยาหรือว่าสารเสพติดร่วมด้วย
ข้อมูลในเรื่องของการประมวลการตรวจฟัน
โดยทันตแพทย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์เนี่ย

ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็บอกว่าได้ร่วมมือกันหลายส่วน
แต่ว่าเรื่องของศพต่างมีการแช่มายาวนาน
ก็เลยทำให้ยังไม่สามารถระบุเวลาการเสียชีวิตได้ค่ะ อืมค่ะ

คือคิดว่าตัดประเด็นไหนทิ้งไปเลยได้ไหมคะ
หรือพุ่งไปประเด็นไหนชัดเจนแล้วไหมคะ
ว่าอาจจะเกิดจากความขัดแย้ง

คือตอนนี้คือข่าวออกมาถึงตัวนักข่าวมากขนาดไหนคะ
ว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะไปน่าจะไปด้วยสาเหตุอะไรคะ
ประเด็นในการสอบสวนของตำรวจ
ยังไม่มีการตัดประเด็นใดทิ้ง
ก็คือมีการพูดคุยกับผู้ที่กำกับดูแลคดีนี้
ก็คือทางพลตำรวจโทสานิทจะบอกตลอดเลยว่า
ในแต่ละในในแต่ละร้านละส่วนที่ทำงานกันอยู่เนี่ยนะคะไม่
ไม่มีการตัดประเด็นการสอบสวนใดทิ้ง
รวมไปถึงเรื่องของการพิษวาสฆาตกรรม
เรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับหนี้สินต่างเนี่ยนะคะ
แต่ก็ได้มีการตั้งประเด็นตั้งสมมติฐานในการสอบสวน
ก็คือว่าผู้ตายผู้ที่ถูกแช่อยู่ในตู้แช่ขนาดใหญ่
น่าจะถูกผู้อื่นทำให้ตาย
แต่ว่าการตั้งสมมติฐานตรงนี้
ไม่ใช่ว่าผู้ตายอาจจะถูกฆาตกรรมนะคะ
แต่แต่ทางพลตำรวจโทษานิทบอกว่า
การตั้งสมมติฐานที่บอกว่าถูกผู้อื่นทำให้ตาย
ก็เพื่อให้คดีสามารถเดินหน้าไปได้

นำมาประมวลกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ตอนนี้คนที่ตำรวจต้องการให้พูดมากที่สุด

ใช่ค่ะก็คือนายปีเตอร์แอนดูโคเตอร์
เราต้องย้อนกลับไปในวันที่เราเจอนายปีเตอร์
ก็คือในวันที่นายปีเตอร์เนี่ยยิงตำรวจท่องเที่ยวนายหนึ่ง

เจอหนังสือเดินทางของนายปีเตอร์รวมทั้งหมดเจ็ดเล่ม

นายปีเตอร์ใช้หลายหลายชื่อทำให้ตำรวจเนี่ย

เนื่องจากว่ามีหนังสือเดินทางสองเล่มที่ใช้ชื่อว่าปีเตอร์

แต่ล่าสุดทางตมได้มีการออกมายืนยันแล้ว
ว่านายปีเตอร์แอนดูโครเตอร์เนี่ยมีชื่อจริงว่า
ซึ่งก็เป็นน่าจะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งปลอมหนังสือเดินทางข้ามชาติ
ที่ใช้ประเทศไทยเนี่ยในการ ในการเป็นฐานในการผลิตหนังสือเดินทางปลอมนั่นเองค่ะ อืมค่ะ
ตกลงตอนนี้ตำรวจเนี่ยนอกเหนือจากสอบตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
โดยเน้นไปที่นายปีเตอร์ที่ว่านี้แล้วเนี่ยนะคะ
ยังต้องการใครที่จะมายืนยันอีกไหมคะ
เหนือจากพ่อบ้านแม่บ้านที่เจอในวันเดียวกันนะคะ

ที่มีความสนิทสนมกับเพื่อนของนายปีเตอร์
ที่พูดถึงว่าเคยให้ที่อยู่อาศัยกับ
ผู้ต้องหาสามคนนี้แถวเอกมัยนะคะ
คือยังต้องการใครอีกไหมคะที่มีชื่อปรากฏในข่าวค่ะ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวภรรยาของนายกระเบี้ยว
นายกาเบี้ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่จับกุมได้ในที่เกิดเหตุ ค่ะ
คือนายกาเบี้ยวเนี่ยได้มีการทำหนังสือเดินทางแล้วก็ขอมาอยู่ต่างประเทศ
ในการอุปการะภรรยาชาวไทย
ซึ่งภรรยาคนนี้น่าจะอยู่ต่างจังหวัด
ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สุรินหรือว่าอยู่ที่ภูเก็ต
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยอยู่ระหว่างการติดตามตัว
ในการที่จะเข้ามาให้ปากคำที่น่าจะมีประเด็นเพิ่มเติม
เพราะว่าตำรวจบอกว่ายิ่งสอบปากคำไป
ก็ยิ่งเจอประเด็นเพิ่มเติมก็ทำให้ต้องสอบเพิ่มไปเรื่อย

ที่บอกว่าก็ยังกลัวอยู่ไม่ค่อยกล้ามาให้ปากคำ

แล้วในส่วนของเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังได้มีการนำเอาคนขับรถ
ก่อนหน้านี้ได้มีการนำเอาคนขับรถที่ขับรถขนตู้แช่แข็งขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ
ไปไปชี้จุด ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าการซื้อตู้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และคนขับรถสามารถจดจำรายละเอียดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นจุดตั้งตู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาสั่งชื่อของผู้ที่มาสั่งก็ตาม
ทำให้ตำรวจเองเนี่ยเชื่อว่า เหตุการณ์น่าจะมีความสอดคล้องกัน
ก็คือตอนแรกเหมือนกับตั้งตั้งสมมติฐานไว้กว้าง

แต่ว่าถ้าสมมุติวันนี้ได้มีอะไรคืบหน้า

ค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวันเบื้องต้นค่ะ

ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะสาวกลับไปนะคะ
ว่าตกลงแล้วคดีที่ไปจับสามคนนี้ได้เนี่ยที่สุขุมวิทห้าสิบหกเนี่ยนะคะ
ตกลงแก๊งใหญ่แค่ไหนแล้วผัวพันหลายคดีจริงไหม
หรือมีการผัวพันเพิ่มเติมไปอีก
นอกเหนือจากบุคคลที่เป็นข่าวอยู่ในข่าวตอนนี้นะคะสักครู่ค่ะ เราคุยกับผู้บังคับการ
เที่ยวนะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะผู้การถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ

เหมือนกับได้ข้อมูลมาแล้วก็เข้าไปจับ

ถูกต้องไหมคะคือมาจากเรื่องของพาสปอร์ตปลอมก่อน

ค่ะท่านถ้าสมมุติเล่าไปตอนนั้นเนี่ยนะคะ
คือตำรวจท่องเที่ยวได้ข้อมูลมามาจากไหนคะ
แล้วทำไมถึงไปจับสามคนนี้ได้คะ
เราก็ได้ข้อมูลจากการสืบสวนนะครับนะ
คือกลุ่มแก๊งนี้เขามีพฤติการอยู่
ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการลักลอบปลอมพาสปอร์ตนะครับนะ
เราก็สืบสวนขยายผลจากการจากบุคคลต่างๆที่
ที่เขาขายพาสปอร์ตให้ที่ไปซื้อพาสปอร์ตจากเขานะครับ

ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สืบสวนขยายผลเรื่อยมาจนกระทั่ง
ทราบว่ากลุ่มแก๊งนี้เขาพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ

เราจึงได้ขอมัดหมายค้นนะฮะต่อสารอาญา
แล้วเข้าบูรณาการกำลังกับตำรวจท้องที่นะครับ

คือคนที่ตำรวจท่องเที่ยวได้ข้อมูลมาเนี่ย
คือคนที่เป็นแก๊งนี้ด้วยหรือเป็นลูกค้าคะ
มีทั้งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าแล้วกันนะฮะ
เป็นลูกค้าเป็นคนที่มาซื้อพาสปอร์ตนะครับ
เป็นคนที่ที่ว่าอาจารย์ก็ทำพาสปอร์ตนะครับนะฮะ

ก็คือว่าจ้างให้กลุ่มดังกล่าวเนี่ยทำพาสปอร์ต

อาจจะอาจจะนำไปใช้ในการกระทำผิดนอกประเทศไทยก็ได้นะครับ
นะครับครับนะฮะซึ่งซึ่งกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
มีการติดตามพฤติการอย่างต่อเนื่องมาแล้ว
ซึ่งเอาตามที่ท่านได้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะที่ขอหมายไป

คือตอนแรกที่ได้ข้อมูลมีแค่สามคนด้วยหรือเปล่าคะ

ครั้งแรกเราได้ข้อมูลก็จะมีมีเท่านี้ครับมี
มีแค่นี้แต่ว่าในความเกี่ยวพันธุ์ส่วนอื่นนะครับ
อาจจะมีในเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
ที่ไปเกี่ยวกับบุคคลอื่นนะครับ

ก็จะมีข้อมูลสามคนนี้เป็นหลักนะครับ
ที่ที่ท่านได้ข้อมูลมาเนี่ยนะคะคือสามคนนี้เนี่ยอยู่ในเมืองไทย
แล้วก็ทำธุรกิจนี้คือปลอมพาสปอร์ตมามานานหรือยังคะ
หรือว่าเขาเปลี่ยนที่เปลี่ยนประเทศไปเรื่อยคะ
ที่เรามีข้อมูลของเขานะครับ
คือเขาคือเขามีตำแหน่งไม่แน่นอนนะครับนะฮะ

เขาไปมาหลายประเทศเหมือนกันนะครับ

เพราะฉะนั้นในการติดตามจับกลุ่มตัวก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ
มีคนไทยร่วมเป็นแก๊งเขาด้วยไหมคะ

ก็จะมี เท่าที่พบก็คือสามคนนี้นะครับ
คนนี้เนี่ยตอนแรกที่ได้ข้อมูลมาว่าเป็นแก๊งปลอมพาสปอร์ต

ว่าตกลงแล้วสามคนนี้สัญชาติอะไร

เพราะว่าในเพราะว่าเราไม่ทราบเพราะว่าเอกสารพาสปอร์ตเขาใช้เอกสารปลอมหมดนะฮะ

นะครับนะเพราะฉะนั้นพาสปอร์ตก็มีหลายเล่มนะครับ
วันนั้นเจ้าตัวในวันที่จับกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่ให้การใดทั้งสิ้น
นะครับนะฮะ

ข้อมูลเนี่ย
เรามีข้อมูลอยู่นานพอสมควรนะครับในในกลุ่มแก๊งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เราเข้าทำการจับกลุ่มได้นะครับ อืมท่าน
ทำเป็นเวลาหลายปีนะฮะ ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญต่อค่ะ เขาเขา
ทำเป็นเวลาหลายปีนะฮะก็ต่อเนื่องก็
ต้องต้องต้องต้องต้องต้องมีเป็นสิบปีนะฮะแก๊งนี้ครับ อ๋อ
ค่ะเอ๊ะท่านเรียนถามย้ำนะคะ

ยังไม่มีนะครับเราไม่ เข้าใจค่ะได้ค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ได้ได้ครับ
ที่ตอนแรกท่านรับปากจะมานั่งนะคะแต่นี่แหละค่ะ
สายด่วนมาตกลงรับสารภาพแล้วหรือยังนะคะ พลตำรวจตรีสุวัสด์แจ้งยอดสุขค่ะ
รองสวัสดีค่ะ ครับครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
รองตกลงไงคะตกลงรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพคะ
เอ่อขออนุญาตครับอันนี้ก็คงเป็นรายละเอียดเรื่องการสอบสวน
อยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่นะครับคงยังให้รายละเอียดอะไรไม่ได้นะครับ
วันวันนี้ที่สอบกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ที่ท่านรองไปเสริมทัพในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
คือทิศทางเนี่ยได้ข้อมูลเยอะขึ้นไหมคะตำรวจได้ทิศทางได้ภาพของคดีชัดขึ้นไหมคะ
ก็คือก็ดีครับก็ดีขึ้นครับเขาก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ
มีการพูดถึงไหมคะว่าตกลงศพที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยเกิดจากฝีมือของทั้งสามคนที่จับได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่าก็ขอ ผมเรียนได้สั้นๆว่าก็เป็นประโยชน์ครับ
สิ่งที่เขากำลังจะพูดกับเรานะครับ ประโยชน์ตอนนี้ก็ยังสอบอยู่นะครับยังไม่เสร็จครับ ค่ะ
ท่านรองเอาอย่างนี้ค่ะคือที่ฉันจะถามอย่างที่ที่ฉันอยากจะทราบแต่ว่าท่านตอบแค่ไหนเท่านั้นเลยนะคะ
เพราะว่าน่าจะสดที่สุดแล้วนะคะคุยกับท่านรองตอนนี้คือทั้งสามคนนี้เนี่ยเป็นแก๊งปลอมพาสปอร์ตแน่ถูกไหมคะ
แล้วทั้งสามคนค่ะครับแล้วทั้งสามคนเนี่ยรู้เรื่องของศพในตู้เย็นถูกไหมคะ
ยังตอบไม่ได้อย่างนั้นนะครับว่าจะรู้เรื่องทั้งสามคนหรือไม่คือจริงคืออย่างนี้นะครับ
คือผมผมเรียนว่าการสืบสวนหรือความเชื่อของเราเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งถ้าถามว่าผู้ต้องหาให้การอย่างไรเนี่ยก็ไม่ได้ว่ารับสารภาพทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อาจจะให้ข้อมูลบางส่วนที่เป็นประโยชน์ ก็กึ่งเป็นประโยชน์ในเรื่องข้อหาที่เราตั้งนะครับ
แต่บางส่วนเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ประโยชน์ แต่ส่วนที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าเชื่อนะครับ
เราก็ต้องไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในส่วนที่เรากล่าวหาเขาเนี่ย
ระบบเราเป็นระบบกล่าวหาเราก็ต้องมีข้อเท็จจริงที่จะไปกล่าวลงโทษเขา
ผมผมเรียนว่าข้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทางทางก็คงจะได้รับทราบกันอยู่แล้วนะครับ ค่ะ
แต่ว่าจะถึงวันนี้เนี่ยจะสรุปว่าเขาให้การอย่างไรเนี่ยก็ต้องขอไว้ก่อน
แล้วก็ถึงได้ข้อยุติจริงถึงจะบอกได้ชัดเจนนะครับว่ารับส่วนไหนบ้างไม่รับส่วนไหนบ้าง
ค่ะงั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายค่ะท่านเอาอย่างนี้ค่ะ
คือทั้งสามคนนี้เนี่ยมีส่วนในลักษณะใดลักษณะหนึ่งกับศพที่อยู่ในตู้เย็นป่ะคะ
จะบอกทั้งสามคนก็คงไม่เชิงนักนะครับ
ในสามคนนี้ในสามคนนี้ค่ะไม่ต้องทั้งสามคนในสามคนนี้มีคนที่รู้เรื่องที่มาของชิ้นส่วนศพในตู้เย็นไหมคะ

เป็นคนที่ลงมือกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งไหมคะ
เอ่อตรงนี้ขอไว้ก่อนได้ไหมครับ

ได้ค่ะเดี๋ยวรายละเอียดดิฉันตามจากท่านล่ะค่ะ
ขอบคุณท่านรอง มากในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ ครับ ผมครับครับผมครับครับ ผมครับ
เราถามท่านเท่าที่ท่านตอบได้นะคะนักข่าวยังตามอยู่นะคะโดยเฉพาะคุณวิมลวันยังเกาะติดอยู่ค่ะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนวันจันทร์ทุ่มตรงกลับมาสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป